ในกรณีข้อสงสัยต่อคุณชรบุรณฮีรันเนี่ย
กรมสรรพากรต้องเข้าไปตรวจสอบประเด็นไหนคะ
คือของกรมสรรพากรนะคะเดี๋ยวต้องพูดพูดถึงหลักก่อน

ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องกระชับนิดนึงค่ะท่านโฆษกเชิญค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อคือคือ หลักการเนี่ยต้องดูก่อนว่าเงินของคุณชรที่เขารับบริจาคมาเนี่ยนะคะ

ส่วน อันนี้ถ้าเป็นเงินได้ของเขาเนี่ยมันเป็นปีหกสาม
เขาก็จะต้องมีหน้าที่เอาไปยื่นปีหกสี่อะค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่ถึงกำหนดการยื่นกรณีถ้าถ้าเขาเป็นเงินได้ของเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือคือการตรวจสอบว่าเป็นเงินได้ของคุณชรหรือเปล่าเนี่ย
แปลว่าเงินที่รับบริจาคมาเนี่ยเข้าเป็นรายได้ตัวเอง
หรือเป็นเงินที่รับบริจาคมาเพื่อส่งต่อไปใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้เงินได้ของเขาเนี่ย
กฎหมายสรรพากรเนี่ยเงินที่รับบริจาคมาเนี่ยไม่ไม่ได้รับ การยกเว้น ค่ะ
นอกจากว่าเขามีวัตถุประสงค์ตรงนี้แล้วเขาตั้งเขาเป็นตัวแทน
แล้วก็รับมาร้อยจ่ายไปร้อยอย่างนี้จะยกเว้นไม่ต้องเป็นเงินได้ของเขาอะค่ะ
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการแจกแจงถูกไหมคะ
ว่าจริงแล้วเข้าตัวเองหรือว่าบริจาคต่อไปตามที่รับบริจาค
ใช่ก็คืออย่างที่บอกค่ะรับมาร้อยแล้วก็ไปบริจาคต่อร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องเป็นเงินได้ของคุณชรนะคะ
ซึ่งซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเป็นงานของกรมสรรพากรไหมคะท่านโฆษกว่า
คุณชรได้ บริจาคออกไปตรงวัตถุประสงค์หรือไม่
เรื่องของดูวัตถุประสงค์เนี่ยทางกรมไม่ไม่ใช่หน้าที่ของกรมสรรพากรนะคะ อืมค่ะ
เป็นหน่วยงานอื่นนะคะที่มีหน้าที่ต้องไปดูว่าใช้ตามถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกแบบนึงค่ะการรับบริจาคมาเนี่ยนะคะเวลาขาเข้าเนี่ย
กฎหมายของกรมสรรพากรที่ถือไว้ สามารถจำเป็นต้องตรวจสอบไหมคะ
ว่ารับบริจาคในนามชื่อส่วนตัวหรือชื่อบริษัทหรือบัญชีที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เฉพาะนั้นๆนะคะ
คือปกติอะนะคะเอ่อถ้าถ้าเขาแยกบัญชีเลยเนี่ยมันก็เวลา
ถ้าสมกรสมมติว่าสมกรตรวจเนี่ยเขาก็จะได้ชี้แจงง่ายอะค่ะ
ถ้าเขาแยกออกมาจากบัญชีส่วนตัวเขาเลย เช่น อย่างกรณีของคุณชรเนี่ยค่ะเขาก็เปิดอีกบัญชีหนึ่งสำหรับรับ
เลยเนี่ยแล้วก็มันก็จะได้เห็นว่าเขาเข้ามาร้อยแล้วออกไปร้อยจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทำบัญชีรับจ่ายอะค่ะ ค่ะแล้วถ้า
แล้วถ้ารับบริจาคเป็นชื่อส่วนตัวสมมุติเอาเอาแบบสะดวกเนี้ยค่ะ
ถ้ารับบริจาคเป็นชื่อส่วนตัวก็ยังไม่ถือว่าผิดใช่ไหมคะ
กว่าจะดูว่าปลายทางออกไปตามเป้าหมายหรือเปล่า
ค่ะคือพอเขาโดนตรวจสอบเนี่ยเขาต้องชี้แจงให้ได้ว่า
เงินเข้ามาตรงนี้แล้วออกไปตรงนี้เป็นตัวเดียวกันนะคะ อ่าท่านท่านคะ
ถ้าอย่างนี้นะคะสมมุติว่าขาเข้าเอาล่ะไม่แน่ใจว่าจะเข้าแบบ
ตั้งชื่อบัญชีใหม่หรือว่าจะเป็นชื่อส่วนตัว
แต่ทีนี้เวลาออกไปแล้วขาออกออกไปบริจาคด้วย
แต่การบริจาคในนามช้อนกับในนามบริษัทของช้อน
หรือในนามชื่อบัญชีที่รับบริจาคเฉพาะเนี่ย
มันมีความหมายต่อการตรวจสอบต่างกันไหมคะ
อย่างเช่นที่คุณจอมขวัญบอกว่าถ้าเขาเอาออกไปในนามบริษัทเนี่ย
มันก็จะคนละตัวกันแล้วถูกไหมคะเพราะว่าเงินที่ตอน รับเข้ามาเนี่ยค่ะอืม
ที่ที่ผู้ต้องการบริจาคเนี่ยบริจาคเข้าบัญชีชรถูกไหมคะ
แต่ แต่ที่คุณจอมขวัญบอกว่าตอนออกไปเนี่ยออกในนามบริษัทเนี่ย ค่ะ
เงินมันก็ไม่ได้ออกจากบัญชีของคุณชรถูกไหมคะ
เพราะว่าตัวบริษัทเนี่ยมันจะแยกกันนะคะเพราะเป็นถือว่าเป็นบุคคลคนละคนนะคะ
ซึ่งอันนี้ฉันถามเป็นพื้นฐานทั่วไปนะคะ
กรณีการบริจาคในชื่อบริษัทมันมีผล ผลดีต่อตัวบริษัทนั้นในแง่ของการลดหย่อนภาษี
หรือว่ามันมีผลดีในแง่ไหนตามกฎหมายคะ?
คือการบริจาคนะคะถ้าเขาบริจาคให้เนี่ยต้องบริจาคให้กับ วัดโรงเรียนโรงพยาบาล
เขาถึงจะใช้สิทธิ์หักลดหย่อนได้ของกรณีบริษัทเนี่ยได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
คือได้ สองเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธินะคะ
ถ้าบริษัทขัดทุนเนี่ยเขาก็จะต้องบวกกลับไม่สามารถหักได้
แต่ถ้าเป็นการสมมุติว่าบุคคลธรรมดาเนี่ย
ไปบริจาคเนี่ยจะหักลดหย่อนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่เกณฑ์ก็เหมือนกันต้องหักให้อย่างที่เรียนคุณจอมขวัญนะคะ
คลังอะค่ะ ถึงจะเอามาหักหย่อนได้อะค่ะ ค่ะท่านโฆษกค่ะเนื่องจากเวลาเราเหลือกระชับเองขออภัยท่านโฆษกด้วย
แต่ว่าเราเราพอเห็นหลักการวิธีการตรวจสอบนะคะถ้ามีความคืบหน้าจะรบกวนท่านโฆษกอีกครั้งนะคะ
ยินดีค่ะสวัสดี ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ

เหมือนกับที่ทนายเจมส์บอกต้องดูข้อเท็จจริงล้วน
ดูขาเข้ายังไงออกแบบไหนออกไปตรงไหนบ้าง

วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะทนายเจมส์ เดี๋ยวฉันก็รอทางเพจคุณชรแถลงข่าวเนาะ